เรามีการสัมภาษณ์ทางผู้สื่อข่าว

แต่ว่าตอนนี้ยืนยันว่าอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว

ที่ไปก่อติดสถานการณ์เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้นะ
นี่ก็เป็นภาพด้านนอกนะครับคืออีกหนึ่งผู้สื่อข่าวครับ
คุณผู้ชมครับไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่บริเวณข้างนอก
ค่ะ นะครับเดี๋ยวจะรายงานเข้ามานะครับ
คุณกฤตพัฒน์ผิวระมนคุณนัทนะฮะตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับ
คุณนัทสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ก้าสวัสดีครับพี่เต็มครับ
ครับคุณนัทตอนนี้คุณนัทอยู่บริเวณพื้นที่ด้านนอกของห้างสยามพารากอนตรงจุดไหนฮะค่ะ
อ่าอยู่บริเวณรอบนอกเลยครับหน้าห้างแถวแถวรถไฟฟ้านะครับ
โอเคนะครับตรงจุดบริเวณดังกล่าวตอนนี้เนี่ยคือยังมีคือตอนนี้ภาพที่เห็นเนี่ยคือมันมีคนเดินออกมา
ทยอยออกมาพาคนอพยพออกมาเนี่ยตอนนี้ยังคงอพยพ ต่อมาต่อเนื่องไหมครับ ใช่ครับ
หรือว่าปิดในส่วนของห้างไปแล้ว ใช่ครับตอนนี้เอ่อประตูตรงที่นัดอยู่เนี่ยมีทางเจ้าหน้าที่กำลังทยอย
พาพนักงานในศูนย์การค้าออกมานะครับรวมถึงประชาชนที่ยังติดค้างอยู่ในนั้นก็ทยอยเดินออกมาเรื่อยนะครับ
แต่ว่าจุดที่นัทยืนอยู่เนี่ยจะเป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยตำรวจต่างๆเริ่มมารวมตัวกันนะครับ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้พบผู้บาดเจ็บหนึ่งท่านนะครับที่ที่เอ่อ
จะต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะครับ ค่ะค่ะพอพอทราบมีรายละเอียดไหมคะ
ว่าบาดเจ็บเกิดจากอะไรคะ อ่ายังไม่ทราบครับเบื้องต้นยังไม่ทราบ
แต่ว่ามาอยู่ในช่วงคือเขาเจ้าหน้าที่พาผู้บาดเจ็บออกมาในสถานการณ์ที่
ชุลมุนอยู่ตอนนี้นะครับแต่ตอนนี้เมื่อกี้ทางรถกู้ภัยนะครับน่าจะ
พาผู้บาดเจ็บไปที่โรงพยาบาลแล้วเท่าที่นักสังเกตด้วยตาเปล่าของตัวเองก็
พูดคุยได้นะครับเพียงแต่แค่ว่าขยับตัวไม่ได้เท่านั้นเองครับผมแต่ว่าเท่าที่เช็คดูตอนนี้พบเพียงหนึ่งท่าน
ที่ ทยอยที่จะพาคนออกมาจากบริเวณศูนย์การค้านะครับส่วน
บริเวณรอบนอกตอนนี้การจราจรค่อนข้างหนาแน่นมากครับ
เพราะว่าทางเจ้าที่ก็พยายามที่จะ นำรถออกจากตัวห้างสรรพสินค้า มากที่สุดครับผม
แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้ก็ฝนตกแรงมากๆด้วยครับ
มีฝนด้วยที่เป็นอุปสรรคกับการระบาย รถตรงข้างหน้าด้วยนะฮะใช่ครับ
ใช่ครับตอนนี้เรียกว่าศูนย์หน้าศูนย์การค้าก็ค่อนข้าง ครบทุกอย่างจริงครับ
มีทั้งการจรกรที่ติดขัดนะครับน้ำน้ำขังจากการที่ฝนตกนะครับ
แล้วก็ทางเจ้าที่ก็กำลังประสานงาน
แล้วก็มีน่าจะมีทางท่านตำรวจ ที่มาเข้ามาดูแลพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ
กำลังเพิ่งเดินเข้าไปในศูนย์การค้าเมื่อสักครู่นี้ครับ อืมนะครับ
แล้วการอบพยพการเคลื่อนย้ายอะค่ะตอนนี้มันดีขึ้นแล้วหรือยังคะ
ยังตกอกตกใจมีความตื่นตนก
ถ้าเทียบกับช่วงแรกที่ผ่านมาคือผ่อนคลายลงมั่งหรือยังคะ
ดูดูสีหน้าคนที่เดินออกมาจากห้างค่อนข้างที่จะผ่อนคลายครับ
พอเหมือนเขาหลุดพ้นจากโซนประตูมาได้นะครับ
เขาก็เหมือนกับทยอยข้ามมาอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ปลอดภัยนะครับ

ส่วนใหญ่ที่ผมมองเห็นจะเป็นพนักงานของ ร้านต่างๆในศูนย์การค้านะครับ

ครับ ค่ะ เด็กนักเรียนมีเยอะไหมคะ ใช่ครับ
เท่าที่เราสังเกตคนที่อยู่แถวนั้น

ส่วนใหญ่เป็นพนักงานที่อยู่ภายในศูนย์การค้า
อย่างตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ
ที่มีทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยนะครับ

แล้วตอนนี้กำลังทยอยออกมาเรื่อยนะครับ
แต่ว่ามาเป็นมาเป็นกลุ่มไม่ได้มาแบบทีเดียวพลวดเดียวอะครับ

มีคืบหน้าในส่วนของตัวผู้ต้องสงสัยไหมฮะอะไรครับ

เท่าที่ถ้าจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นนะครับ
แต่ว่าก็มีภาพที่ออกมาจากทางโซเชียลใช่ไหมครับ

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่งเข้าไปเข้าไปในพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวจะรอดูว่าจะสามารถจับกลุ่มได้หรือไม่หรือว่ายังไง
ตอนนี้สถานการณ์รอบนอกก็เป็นการที่
นำรถเคลื่อนย้ายออกมาจากศูนย์การค้าให้ได้มากที่สุด
รวมถึงปิดทางเข้าทุกทางนะครับ

รวมถึงผลกระทบ ห้างรอบนะครับ
ก็แน่นขนาดไปด้วยที่จอดรถในห้างอื่นก็เต็มทั้งหมดเลยครับ
ในส่วนของสถานีสยามก็คือวิ่งผ่านไปเลยถูกไหมฮะ
สถานีสยามยังมีการเปิดใช้งานอยู่นะครับ
แต่ว่าคนจะไปกองกันอยู่ที่บริเวณสถานีซะเยอะนะครับ
บนสถานีเพราะว่ามันมีประชาชนที่สามารถออกมาจากศูนย์การค้าได้แล้ว
ก็ยังเขาเรียกว่าอะไรก่อดู ดูสถานการณ์อยู่นะครับรอบ
ให้คุณผู้ชมได้ดูทางช่องขวามือนี้จะเป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ
มีเรื่องของการขนย้ายประชาชนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง
เพราะว่าฝนตกลงมาหนักด้วยนะคะ
อย่างที่น้องนัทได้รายงานมานะคะ
ขอบคุณมากค่ะน้องนัทค่ะเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไง
เดี๋ยวเรา ขอข้อมูลเพิ่มเติม
นะคะ ค่ะได้ครับขอบคุณ มากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ ครับคุณนัทครับครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่บริเวณข้างนอกค่ะ
ใช่นะคะทีนี้ถ้าดูจากทางหน้าจอคุณผู้ชมคะ
เราได้ภาพของผู้ต้องสงสัยนะคะ
สวมเครื่องแต่งกายอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยตามรายงานที่เราได้รับเข้ามาล่าสุดเนี่ยนะคะ
ก็คือแจ้งว่าสามารถที่จะควบคุมตัวได้แล้ว
ครับคือ มันมีภาพ ปรากฏออกมาตามโซเชียลมีเดีย เนาะ อืมค่ะ
ว่าทางผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะฮะที่แต่งตัวแบบนี้
รูปภัณฑ์สันธารแบบนี้นะฮะถูกจับกลุ่มโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจคือถูกเข้าไปชาร์จตัวได้แล้วค่ะ
นะครับ เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะ นะรายงานให้ทราบแบบเต็มๆนะในส่วนของรายละเอียด
เนี่ยอันนี้ภาพนี้ที่เขาแชร์กันในโซเชียลมีเดียนะครับ
เจ้าหน้าที่จับอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็จับนอนราบกับบริเวณพื้นนะครับ
สามารถที่จะควบคุมตัวได้แล้ว ซึ่งก่อนหน้าที่จะควบคุมตัวได้เนี่ยก็มีคำเตือนออกมาเนี่ยนะคะ
ว่าให้ประชาชนเนี่ยระวังเพราะว่ามีภาพของผู้ต้องสงสัยหรือว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยออกมาก็คือ
สวมเสื้อรัดกลุ่มสีเข้มสวมหมวกแก๊ปน้ำตาลเข้มกางเกงสีน้ำตาลรองเท้าผ้าใบสีดำ
ถืออาวุธปืนสั้นไม่ทราบขนาดอยู่ในมือ ตำรวจเนี่ยให้ข้อมูลออกมาเลยนะคะจากบอกว่าถ้าประชาชนคนไหน ครับ
ติดอยู่ข้างในก็สามารถแจ้งขอความช่วยเหลือนะคะตำรวจสอบสวนกลางได้ อืมแต่ว่านี่ฮะ
คุณผู้ชมครับที่เขารณรงค์กันว่าอย่าบอกจุดบอกพิกัดเนี่ย
เพราะว่าเหมือนกับคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ย